ท่านหนึ่งค่ะมาร้องกับทีมข่าวของเรานะคะบอกว่าอยากจะช่วยลูกชายของตัวเองอยากจะได้ลูกชายกลับคืนมาคือพ่อเนี่ยมีคลิปภาพนะคะที่ลูกชายอายุห้าขวบถูกอดีตภรรยาทำร้ายร่างกายทั้งจิกหัวทั้งกระชากจนเด็กร้องน่าสงสาร
บอกว่าเนี่ยมันคือหลักฐานที่ไม่ไหวแล้วจะให้ลูกไปทนอยู่กับอดีตภรรยาคนนี้ไม่ได้แล้วนี่ค่ะ นางสาวเอนามสมมุตินะคะกำลังทำร้ายร่างกายลูกชายวัยห้าขวบก็คือเด็กชายสี่ทั้งหยิกหูจิกผมกระชากคอเด็กก็ร้องอะค่ะคลิปนี้ในบีผู้เป็นพ่อ ส่งมาให้กับทีมข่าวของเราบอกว่าอยากจะช่วยลูกชาย ไม่อยากให้ลูกชายทนอยู่กับนางสาวเอนามสมมุติคนนี้แล้ว คือนางสาวเอเขาอยู่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อืม
แต่เรา เอามือเขาล้วงเข้าไปดึงลูกมาไม่ได้ ลูกอะเหมือนแก้วตาดวงใจของผม ทั้งสองคนเขารู้ว่าจุดอ่อนของผมคืออะไรเขาเลย จัดการจุดอ่อนของผมซึ่งมันใช่ตรงเลยแหละ เขาก็ตีบ้าง
เราอยากที่จะเอาลูกกลับไปเลี้ยงเองใช่ไหม
ผมพร้อมผมพร้อมที่จะเลี้ยงย่าญาติพี่น้องคุณป้าน้าอาที่พร้อมที่จะเลี้ยงเสมอ แล้วเขาเคยไปอยู่ที่นู่นเขาก็อยู่ได้
ถึงจะเป็นบ้านนอกแต่ผมเคยโตที่นั่นอยู่ที่นั่นผมโตมาได้
ความจริงก็คือแม่แท้ของเด็กนั่นแหละคือคุณบีบอกว่าที่บอกไปว่าคงไม่มีเงินส่งให้เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีเงินเดือนเดือนละหมื่นเจ็ดนะฮะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเก้าบาท
แต่รายจ่ายของแต่ละเดือนในตอนนี้เนี่ยนะค่าไฟค่ารถค่าบ้าน หรือว่าค่าส่งให้ลูก ค่าอื่นๆอะไรอีกพวกนี้นะฮะรวมแล้วมันตกไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทเงินเขาก็ไม่พอใช้เหมือนกัน
นี่คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็เลยไปที่บ้านของ อดีตภรรยาของคุณบีเขานะฮะแม่ของเด็กเนี่ยนะครับเพื่อจะถามหน่อยว่าเออตกลงแล้วข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงไม่เจอนะฮะแต่ได้เจอเพื่อนบ้านนะ เพื่อนบ้านบอกว่าความจริงแล้วแม่ของเด็กเขาก็รักลูกทั้งสองคนมากนะ ตอนที่เลิกกับสามีก็พาลูกมาเลี้ยไม่จริงหรอกเสียงดัง มันก็ดุก็อย่างนั้นแหละมันก็รักลูก งแล้วก็ทำ

ต้องใช้ไม้จริง ได้ได้นะก็ยืนยันเนาะ ตามข่าวนี่ไม่มีเนาะ ยืนยันไม่มี ไม่มีหรอก
จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยทำให้ทราบว่าทางฝั่งของแม่ของเด็กเนี่ยตอนที่เขาเลิกกับคุณบีเนี่ย
คุณบีที่เป็นพ่อเนี่ยเขาก็จะเอาลูกไปให้แม่ของเขาเลี้ยงที่อุตรดิษฐ์นะฮะแต่ว่าทางฝั่งแม่เด็กไม่ยอมนะฮะ
พาลูกกลับมาเลี้ยงเองที่บ้านที่นครสวรรค์นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับทุกผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ของทางพม.
จังหวัดนครสวรรค์ทราบเรื่องแล้วนะฮะวันนี้ก็ไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยไปช่วยเหลือเด็กทั้งสองคนนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งจากพ่อของเด็กนะคือพบว่าเด็กก็ยังอยู่ในภาวะปกติร่าเริงดี อ่าแล้วก็มีการพูดคุยตกลงกันนะว่าเดี๋ยวจะพาเด็กสองคน อืม
ถูกทำร้ายอะไรของเด็กจะมีไหมแต่นี่ฮะปรากฏว่าต้องตรวจโควิดกันก่อน

แม่ของเด็กนะแล้วก็ยายด้วยติดโควิดทั้งคู่
ก็เลยต้องให้แยกไปรักษาตัวก่อนแล้วเดี๋ยวพอหายโควิด
ค่อยมาคุยหาทางออกกันอีกครั้งหนึ่งเออว่าจะเอายังไงกันดี
ลูกสองคนจะอยู่กับแม่หรือจะอยู่กับพ่อหรือพ่อจะส่งไปให้ย่า
หรือว่าจะอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง